เมื่อวานคุณไปด่าคุณกึ้งก็ออกทีวีนะ
กึ้งได้รับแล้วแต่แกก็ยังงกอยู่ดี

กึ้งคุณก็ยังงกอยู่ที่คุณส่งมาสามขวด

เมื่อวานถามคือวันนี้คุณกึ้งเฉลิมชัยเขาเลยจัดมาให้
เครื่องดื่มสกัดเข้มข้นจากลำไยธรรมชาติเนี่ย

แต่ถ้าไม่ใช่ของเพื่อนคุณจะพูดไหมเนี่ย

คือเขาบอกวิตามินซีเจ้มจ้น

แต่หมายถึงว่าคนที่เป็นที่ชอบสะดุ้งตื่นนอนคือ
คุณลองดื่มดูมันช่วยปรับสมดุลในร่างกาย
แล้วก็ปกติเราจะกลัวว่าลำไยตอนนี้ไม่หลับในรายการ
ไม่ ไม่เคยเห็นมดดำพูดอย่างนี้ให้ใคร
ไม่เคยเห็นมดดำพูดแบบนี้ให้ใครเลยเนี่ยจริงนะ

สแลช อี แปดสิบ Official นะฮะ สุดๆนี่ มันจะทำจากอะไรนะลำไย

พ่อแม่กึ้งเขากินดีเขาถึงเอามาทำ

ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

เป็นของผู้โชคดีจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
นี่ นี่ นี่นี่ นี่นะฮะ ส่งมาเท่าไหร่ ส่งมาเท่า ไหร่

ที่มีผู้ส่ง ปฏิบัติ เด็กหญิงว่ะ
รวม สองร้อยสามสิบสอง ล้านฉบับนะครับ
แล้วก็ไทยถูกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับนี่
ผู้โชคดีนะครับสิบล้านบาทไทยผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะฮะ
เด็กหญิงธัญนุษย์ลาดแลนด์นะฮะ

ชื่อทั้งหมดอยู่หน้าจอไปดูนี่นะประวิทย์นัทมิพายิ่งศักดิ์อนันอนันชา อนันชาสงกราน
ทองสิรินะฮะจากนนกรุงเทพประจีนตรังนะ
ลาดลี นี่อีกนะฮะพินโยสมานอุกฤษต่อทรัพย์แล้วก็วันเฉลิมนะครับ
เมืองกาลสงขาราชลีสมุทรปราการแต่ทั่วประเทศเลยเนอะ
ทั่วประเทศนะครับก็คืออันนี้รางวัลหนึ่งล้านบาทไม่พอ รถยนต์
รางวัลที่ สาม รถยนต์ Honda บี อาร์ วี รุ่น V Plus นะฮะผู้โชคดี
คุณสนมสายสร้อยอยู่อุตรดิษฐ์แล้วก็คุณเสกสรรไขแสงอยู่สุพรรณบุรี
นี่นะฮะผู้โชคดีทั้งหมดจะต้องรอหนังสือ
แจ้งจากทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างเป็นทางการด้วยนะครับนี่นะฮะ
ส่วนผู้โชคดีรางวัลอื่นสามารถติดต่อแล้วก็ติดตามได้นะครับ
ฉบับวันพรุ่งนี้นะครับก็ โอ้โหอยู่ดีรวยทั่วหน้าเลยนะ รู้หมด

เชื่อไหมผมเคยจำได้มีอยู่ปีหนึ่ง
มีเขาส่งมาแบบประมาณไม่ถึงห้าฉบับรู้สึกว่าเขาได้

เขาส่งมาหลายชื่อหรือเปล่า
บางคนต้องส่งเป็นปึ้งอย่างนี้เลย โอ้โหเป็นร้อยร้อยพันๆเลย
มันไม่กระจาย พวกช่างแต่งหน้าฉันไง

เขาก็ต้องกระจายหมดใช่ไหมมันก็ต้องถ่าย

ชากรเมืองไทยมี หกสิบหก ล้าน เจ็ดสิบ ล้านก็โอ้ เกือบเจ็ดสิบ เจ็ดสามเท่าพี่เหมียวลดพี่
ติดกล้องไหม รถทุกคนติดกล้องหมดทุกวันนี้ ฉันเหมือนฉัน ฉันกลัวคน กล้องทุกวันนี้มันสำคัญที่สุด ติดดิ ไม่ได้ติด ทำไมอะหมายถึง อุ้ กล้องหน้าเหรอ
เหมือนกับว่ามันมีข่าวที่โลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์กันอย่างหนัก

บันทึกจากกล้องหน้ารถขนาดขับอยู่บนถนนไหนถามอีกไหม
พระรามสามช่วงไหนอยากรู้อีกไหม

จู่เนี่ยมีรถเบ้นหรูมากพี่คล้ายกับคนเมา
แล้วมาขับมาเบียดเลนจึงได้มีการบีดแร่
บีบแตร่เตือนเนี่ย นะฮะหลังจากนั้นรถเบนซ์พยายามขับไล่จี้ตลอดเส้นทางเลยอืม
ในที่สุดก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ในคลิป เออ
คุณดูในคลิปดีนะฮะ รถเบนซ์พยายามจะขับประกบตลอดเส้นทางบอลค่ะ

โดยในช่วงหนึ่งเนี่ยขนาด ขับ เบี่ยงเพื่อ หนีเนี่ยห้า กอไก่ ทอธ
รถเบนซ์ที่ทำหน้าที่นำหน้าขึ้นสะพานไปแล้วเนี่ยที่

เขายังไม่ได้ รอขึ้นไปก่อน
หนุ่มทำไมต้องตกใจขนาดนั้นล่ะเขาไม่มี

ขอฟังเสียงผู้หญิงเขาพูดสิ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

ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กลัวกลัว เขาต้องการอะไรอะ ช่วยด้วยครับ คนเนี้ยครับ
ตำรวจกำลังจะออกเวรงง นี่ไง คือเรื่องของเรื่องพี่มันหนักสุดคือ นี่ไง
ขนาดที่เขารถเบนท์เนี่ยมันนำหน้าขึ้นสะพานไปแล้ว
กกระทั่งเจอตำรวจที่เมื่อกี้เราเห็นในภาพนะฮะ
ตรวจอยู่ข้างทางเนี่ยรถดังกล่าวจึงขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
สถานีตำรวจบางโพงพาง
จากการตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอลของคนขับเบนท์เนี่ย
ปรากฏสูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ

ซึ่งเกินมาตรฐานกำหนดเนี่ยคือมาตรฐานกำหนดไว้ที่ห้าสิบ
พี่คิดดูว่ามาตรฐานของเราเนี่ยเกินห้าสิบก็เข้าคุกแล้ว
แต่อันนี้สองร้อยยี่สิบสี่อะนะฮะ
เท่าโดยชายคนดังเก่าอ้างว่าเป็นเจ้าของพัฒนาคารเก่าแก่ย่านถนนพระรามสาม
ยินดีจะให้คู่กรณีกินข้าวฟรีเพื่อจบเรื่อง

มาร้านของเขาเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่อยู่แถวพระราม

จบกันจบกันแยกย้ายมากินข้าวมากินข้าว
สิ ไม่เอาเหรอบัตรฟรีอะ

แต่ตำรวจว่าคนขับเบ้นอยู่ในสภาพเมา
ไม่สามารถไปลงบันทึกประจำวันได้

ภายหลังทราบว่าได้โทรศัพท์มาขอโทษคู่กรณีเป็นการส่วนตัวแล้วพี่
คือ คันนี้ไปขับปาดเขาเหรอ หรือว่าไง มันคงจะมีหมันอะไรคน เมามันมี เหตุผลเหรอเธอ มาไปบีบแตรไปบีบแตรคือเขามาขับเบียด เลน แล้วอีกคนหนึ่งไปบีบแตรไล่เขา เขา ก็เลยหมั่น อืม คราวนี้ก็ เลยกลายเป็นการต่อสู้เลยเธอ ปวดทุก วันเธอเธอแล้ว โอ๊ย ใช่ละ เออ เออเออ ไอ้ คันที่โดนไล่อะคนที่โดน ไล่อ๋อ เอ้ามือเป็นไรอะ ไป ทำอะไร ใช้ หนัก ยอก ยอก ฮะ โอ้ย คุณมดดำผมบอกให้

คุณนี่มันจริง ๆไม่หักมันเคล็ดเฉย ไม่หักบ้างเหรอ เอามันเคล็ดเนาะ ฉันบอกว่าหัวหัวเธอ เป็นอะไรอะเป็นตั้งแต่เมื่อ อยู่ดีๆมันเป็นขึ้นมาเองมันเหมือนกับมัน เหมือนคล้ายๆนิ้วล็อกอะ
ทีเดียวไปเลยเธอฉีดยาชาทีเดียวไปเลย
ถูกรถคันเบนซ์คันเมื่อกี้ไล่ประกบแล้วบี้คุณนะ จริงๆคนอย่างเธอก็ไปเดินเล่นอย่างที่ฉันบอกอะชอบพูดบ่อยๆ ให้รถเฉียวเล่น พระรามสามปะ เขาจะไปกินไหมคนที่
เป็นคู่กรณี ก็ออกตอนนี้เพิ่งออกจากคุกแล้วประกันตัวมาแล้ว ต้องไปสิไปกินสิร้านอาหารเรื่อง เอามาดูอีก ร้านอาหารเก่าแก่แถวพระรามสามร้านอะไรอะ

กินสิมีเยอะแยะ ของอร่อย แถวพระรามสามร้านอะไรอะ หัวกุ้งหัวปลาอะไรก็มีนะ ร้านอาหารจีนฉันอ่าน ร้านอาหารจีนเก่าแก่เขาว่ากัน ร้านอาหารจีนรู้พอ ร้านอาหารจีนเก่าแก่พระรามสามมีร้านกินอร่อยอร่อย แต่ว่าพระรามสามที่ย้ายร้านเก่าแก่ย้ายไปที่นั่นเยอะใช่ไหมจากเยาวราชเยาวราชเลยไม่รู้ ไม่รู้ พอร้านย้ายเยาวราช

เขาจะย้ายแล้วค่ะเป็นทางการเลยนะคะที่เพจ
เฟซบุ๊คของสวนสัตว์ดุสิตหรือว่าดุสิตซูก็โพสต์ข้อความในเนื้อหาดังนี้นะคะ
ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยแสดงว่ามันต้องมีความไม่ระเบียบบ้างใช่ไหม

ก็จะเปิดให้บริการถึงสิ้นเดือนนี้แหละนะอย่างแน่นอนแล้วล่ะ
ก่อนที่จะเปิดให้บริการอีกครั้งในสถานที่ใหม่
ซึ่งอยู่บริเวณคลองหกธัญบุรีหรือว่าจังหวัดปฐุมธานีนู่นนะฮะ
มีรายงานระบุว่าการก่อสร้างดังกล่าวนั้นยังไม่เสร็จ
อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยยีราฟเนี่ยแบบของ
เขาจะย้ายไปหมดเลยใช่ไหมพี่ มันจะใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ ไปหมดไปหมดน่าจะทยอยไป
กว้างก็เป็นร้อยไร่เพราะว่าเขาว่าเยอะเยอะ
เป็นทางการที่ถูกต้องนะคะจะมีแถลงข่าวอย่างชัดเจนในวันที่ สิบสี่
วันอังคารที่ สิบสี่ สิงหานี้นะคะก็จะละเอียดมากกว่านี้แหละ
ถึงตอนนี้เป็นการยืนยันว่ายายแน่แล้วนะฮะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็จะเปิดให้บริการอีกครั้งก็ยังไม่บอกว่า
เมื่อไหร่ วันวอเวลานอนยังไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออยู่ที่ คลองอันนี้ที่ไหนเนี่ย

ช็อกโกแลตวิว สวยต้นไม้ต้น
ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่มากแล้วก็อีกาเยอะมากแล้วก็ มันอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วก็จราเข้น้อยก็เยอะ หมีควาย อุ้ยนี่ไง
หมีนะหน้ามดดำเลยอะ โอ้ค่ะ
ที่ที่ต้องไปเยี่ยมก็คือนี่แหละฮิปโปฮิปโปเราชอบ
รู้ไหมว่าที่นี่นะเป็นที่ที่มีเขาเรียกอะไรอะสำหรับผมอะ
ความทรงจำที่ดีของผมเป็นจุดเริ่มต้นที่ของผมอย่างหนึ่งเลย

ผมเล่นละครเรื่องแรกถ่ายวันแรกที่นี่
ทำไมคุณถ่ายละครในสวนสัตว์
พี่จิ๋มก็พาผมไปถ่ายที่นี่ คุณมยุรชัด

ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วแต่เรื่องเดือนดับที่ศพทา

ใช่มาไหว้ที่นี่ผมก็ถ่ายที่นี่ไหว้ต้นไม้ที่นี่
คนอื่นเขาไหว้เจ้าไหว้สารที่อื่นนะ
ผมไหว้ต้นไม้ที่เขาดิน ทำไมอะ

พี่ พี่มีคนเขาไหว้ต้นไม้ ที่เขาดิน อยู่นะแต่ คุณก็อยู่ยั้ง ยืนยง

แต่เดี๋ยวจะย้ายแล้ว อุ๊ย
นี่คุณกึ้งส่งไลน์กลับมาบอกทุกคนนะฮะ

คุณกึ้งเอาง่ายทั้งไทยรัฐรอชิมอยู่

นะเดี๋ยวกลับมาอินโด

อินโดนี่เธอรวบตึงหมอผีเลยเพราะกำลังขยี้กามเด็ก

ตกใจสิว่าล่าสุดเพิ่งจะเห็นมีแท็กซี่ผี
ก็ใช่เมื่อวานฉันเล่าไงเธอ

ในโลกนี้ช่วงหน้ามาดูหมอ

อะไรแหม คุณไปไหนมาเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะเรามาข่าวแรกกันต่อเลยนะฮะสำหรับเบรกสอง
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจบนเกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียเนี่ย
บุกช่วยเหลือหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ออกจากอุ้ย

มันยังไม่ถึงตอนตกใจมันยังไม่ถึงจุดคลายแม็กซ์
เขาไปช่วยออกมาจากถ้ำ
ไปถ้ำแห่งหนึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยถูกหมอผีซึ่งเป็นหมอยาประจำหมู่บ้านด้วยนะ
ในจังหวัดสุลาเวษีกลาง
จับขังอยู่ในสถานที่แห่งนี้มานานถึงเท่าไหร่รู้ไหมพี่สิบห้าปี
อุ้ยนี่อายุเท่าไหร่แล้วนะสิบสาม สิบสามจับเด็กผู้หญิงเนี่ยขังไว้เนี่ยสิบห้าปี
ถูกล่วงละเมิดทางเพศมาโดยตลอดตำรวจระบุว่าคดีนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนที่เด็กผู้หญิงคนนี้ อันนี้เราต้องเบอร์หน้าเขาเหรอ?
เขาอยู่ หมอผี หมอผี เป็นหมอยา ไม่ได้เบอร์หรอกหน้ามันเป็นอย่างนี้

คือเด็กผู้หญิงอายุสิบสามเนี่ยนะฮะถูกถูกถูกพาตัวมาโดยหมอผีประจำหมู่บ้านชื่อจาโก
อายุอานามเนี่ยแปดสิบสามปีนะพี่ แปดสิบสามปีเขาอ้างว่าเพื่อมารักษาอาการป่วย อุ้ย
แล้วก็ฝากเด็กเอาไว้กับเขาเพื่อรับการรักษา
แต่หลังจากนั้นไม่นานในปีเดียวกันเด็กสาวเนี่ยกลับหายตัวไป
โดยหมอผีรายนี้บอกกับครอบครัวเด็กว่าเธอได้ออกเดินทางไปที่กรุงจากาต้าแล้ว
เข้าเมืองหลวงแล้วเพื่อไปหางานทำ
ครอบครัวเนี่ยตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยออกตามหาตลอดที่กรุงจากาต้า
คิดว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยออกไปหางานหาการทำนะฮะ
แต่หาเท่าไหร่สิบกว่าปีเนี่ยไม่พบเด็ก
เด็กหญิงก็กลายเป็นบุคคลศูนย์หายตั้งแต่นั้น
ตำรวจอยู่ดีก็ได้เบาะแสบางอย่าง
จึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านกาลุมปังนะฮะ
ในที่สุดพบเด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งตอนนี้โตเป็นสาวแล้วอายุ ยี่สิบแปด ปี
ตลอดระยะเวลาอาศัยอยู่ไหนรู้ไหมอาศัยอยู่ในถ้ำ

ขังไว้อย่างนี้สิบสามปีอะพี่

ใกล้ของบ้านหมอผีตำรวจจึงจับกลุ่มชายคนนี้นะฮะ

หมอผีข่มขืนเด็กสาวตั้งแต่อายุสิบสาม
แล้วก็มักให้เธอดูภาพบางอย่างที่เขาอ้างว่าเขาเป็นจิน

หรือวิญญาณที่สิงสู่ตัวเขาอยู่

โดยเด็กเนี่ยจะถูกพาไปบ้านของหมอผีจากโกนในตอนกลางคืน
ส่วนตอนกลางวันเนี่ยเธอก็จะบังคับให้อยู่ในถ้ำนั้น

นะฮะอันนี้ผิดแล้ว มันบ่อยไปนะ
แล้วก็มีข้อหาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองเยาวชนอีกหลายกระทงเลย

เขาบอกว่าสารสูงสุดตัดสินต้องสิบห้าปี

มันหลอนว่าตัวเองเป็นผีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องห้ามออกจากในถ้ำนี้นะ

แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนก็เดี๋ยวพามาที่บ้าน

ไปยืนตะโกนหน้าถนนวิภาวดีเพราะเขาจะปิดขาออกกันเนี่ยไปตะโกนเล่น

วัดหลักสี่อะไรอย่างนั้นนึกออกไหม
พวกอยู่ลาดพร้าวตอนนี้ก็ลันทศมากเลย

ชั่วโมงแล้วฉันล่ะเธอฉันออกมาก็เจอรัชดาก็ปิด
รัชวิภาก็ปิดลาดพร้าวก็ปิด
ถ้าวิภาวดีปิดอีกนี่ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย
ชดานี่เขาทำใต้ดินใช่ไหมเดี๋ยวหายแล้วใช่ไหม

เจ้าโอเคอยากไปอยู่ต่างจังหวัดนะสบายอากาศก็ดี

ต่อต่อเอามาดูท่านผู้ชมคะที่อธิบดีกรมชน

นะอ้าวไปไหนล่ะบอกว่าน้ำท่วมน้ำท่วม

ตอนนี้มีน้ำกว่าเจ็ดร้อยสามสิบกว่าล้านลูกบาทเมตร

แม่น้ำดังกล่าวนี้จะไม่ส่งผลกระทบ

ยกเว้นรีสอร์ทที่มีตลิ่งต่ำก็ได้รับผลอยู่บ้าง

แต่คูคูอะไรเขายังแห้งอยู่เพราะว่า

แต่ก็ที่โดนก็คือพวกริมน้ำนั่นจริงนะคะ

ท้ายน้ำที่ เก้าสิบห้า ลูกบาทเมตร
ต่อวินาที ก็ไม่ส่งผลต่ออำเภอท่ายาง
อำเภอเมืองมีคนบอกว่าน้ำจะท่วมเมื่อคืน
เขาก็ยืนยันว่าไม่มีนะคะอันนี้ท่านอธิบดีกรมชลนั้นบอกเองคาด
ว่าอำเภอเมืองจะได้รับผลกระทบประมาณที่ สิบสอง สิงหา อืมเนื่องจากตอนนั้นน่ะจะมีน้ำผ่านเขื่อนเพชรประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลมก็จะมีปริมาณน้ำ ฮะ
สูงขึ้น ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนสูงไหมห้าสิบเซนสูงเนาะ สูงนะ สูงสิ
ซึ่งทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะปกป้องกันให้ดีที่สุดนะฮะ
แล้วยังกล่าวอีกว่าคลองระบายน้ำเนี่ยที่ยังไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดการณ์ว่าจะรองรับน้ำได้นะฮะถึงแม้จะไม่สำเร็จก็คือ สามสิบห้า ล้านเอ้ยสามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
มันพอต่อวินาทีถ้าพอชั่วโมงเท่าไหร่วะ
เพราะพื้นที่ที่ติดกับทางออกของน้ำเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ก็คือที่บ้านแหลม

ไม่สูงพี่คือถ้าเกิดเป็นที่รุ่มมาสองเมตร

ถูก เขาบอกถึงบอกให้เตรียมอพยพไงห้าสิบเซน
แล้วก็อยู่ใกล้กับทางเขื่อนหรือว่าเป็นที่รุ่มเนี่ย

คือสูงสุดคือสองเมตรถูกต้องไหม

อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้
น้ำที่ไหลเข้าเขื่อนแก่งกระจานมันลดลงก็เป็นสัญญาณที่ดี
แต่ก็ไม่แน่ใช่ไหมมันจะมีฝนมาอีกเปล่าอะไรอย่างนี้

ทั้งหมด อย่างไรก็ตามการประปาส่วนภูมิภาค
เขาป้องกันไว้ให้นะคะคือว่าเขาจะพร้อมจ่ายน้ำปลาปลา
แล้วก็มีรถบรรทุกน้ำเพื่อนำไปให้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย
แล้วก็ควบคู่กับการติดตามสถานการณ์น้ำทั้ง
ทางด้านปริมาณน้ำและคุณภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อวานนายกเขาบอกให้ไปจับปลา ไม่รู้เหมือนกันนะ

นายกก็ไปนะบอกจะเห็นปลาก็จับปลา
เดี๋ยวบอกเบอร์ท่านที่ถ้าถ้าเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมนะฮะโทรไปที่ สาม ศูนย์ สอง สี่ เก้า สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง เอาเอางี้ก็เอาง่ายๆเลย

ไปไปทั้งที่ท่ายางที่เขื่อน

แต่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว รู้สึกว่า

เขาบอกว่านี่จะเป็นการที่ท่วมเยอะที่สุด

มากกว่าเยอะ สี่หกนี่มันกี่ปีวะ

เพราะริมแม่น้ำโขงมันไปหมดแล้ว
เธอพูดเฉพาะเพชรบุรีหรือว่าทั้งประเทศ

ว่าปีปีหกสามปีหกสามถึงหกสี่เนี่ย

ห้าสี่ อันนี้มีการวิเคราะห์กันมาเรียบร้อย

น้ำที่มันมาต่างนานา

ธรรมดามันจะมีปรากฏการณ์ห้าสิบปี
นะฮะแต่ตอนนี้มันลดมาเหลือปรากฏการณ์สิบปี

คือปรากฏการณ์เอลนิโยมันเกิดขึ้น
ที่คั่วโลกเหนือนะฟังจากคุณวรรณสิงห์มันละลายจริงนะ
ตอนนี้มันไม่มีเกาะอะไรให้เหลือแล้ว
ไอ้หมีขั้วโลกก็ตายเพราะไม่มี แมวน้ำให้กินไม่มีนกเพนกวินให้กินมันตายตายกันไปหมด อืม
แล้วก็น้ำแข็งก็หายไปไม่มีชายฝั่งที่เป็นน้ำแข็งแล้ว

มันก็ส่วนหนึ่งตรงนั้นแต่หมายถึงว่าที่ที่เอเชีย
พายุแล้วก็ปรากฏการณ์ลานีย่าลานีย่าซึ่งทำให้อุณหภูมิของน้ำในทะเลเนี่ยมันลดน้อยลง
แล้วก็ชายฝั่งเราหายไปเยอะมากนะ

ชายหาดทรายตอนเด็กที่ไปเดินไกลไม่มีแล้ว

ทำนายจากนักวิชาการ

รับยังไง แต่พี่ตายไปแล้ว โถหนุ่มหนุ่มก็ไม่ได้ต่างกับพี่เหมียวมะ เหรอนับก่อน ถ้าแกยังอยู่แก
จำชื่อตัวเองไม่ได้ ปริมปริมปริมปริม
ยังอยู่แบบปริม แต่คุณสบายอีกสองปีไปแล้วคุณ เหรออีกห้าสิบปี
มันต้องคิดถึงอนาคตด้วยลูกหลานให้อยู่ยังไง

รุงเทพเป็นปลายน้ำ

แล้วก็ล้อมรอบด้วยทะเลไม่รู้กี่รอบกี่ด้าน

ทำไมไม่อ่านข่าวตัวเองนะมันเป็นอะไรวะที่เวลารายการอื่น

อุบาท อืม ตบปากให้

คืออย่างนี้มีศรีกาเนี่ยบุกกุฏิกลางดึกนะ

บอกว่าญาติเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเลยไปขอเงินนะ

ธีราวิทย์สุคลทวารานนท์นะฮะของ พระครูประหลัดกวีวัฒน์
รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็รองเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหาร
ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับรวมถึงกล้องวงจรปิด
ระบุว่าเมื่อตอนช่วงประมาณสักสามทุ่มของวันที่เจ็ดสิงหาคม
มีหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีเทา
สวมรองเท้าผ้าใบเดินเข้าไปในกุฏิ
ซึ่งกุฏินี้ชื่อว่ากุฏินกพิราบ
ภายในวัดด้านคณะใต้ก่อนจะขึ้นชั้นสองสามของกุฏิ

ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าเปิดออกมา เพราะ
ไม่รู้ว่าอาจจะคิดว่าเป็นผีหรืออะไรก็ไม่รู้หรือเปล่านะ
แต่ว่าหญิงสาวคนดังกล่าวก็เดินออกไปนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานบอกว่า
จากการสอบถามพระครูประหลัดกวีวัฒน์

ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว

โดยหญิงคนดังกล่าวมีพฤติการก็คือ
เดินเข้ามาภายในกุฏิพระยามวิการ
แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนกุฏิชั้นสาม
เคาะประตูก๊อกแต่ไม่มีใครอยู่
ก็เลยเดินลงมาชั้นสองมาเคาะประตูอีกก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่มีใครเปิดเพราะว่าเด็กวัดกลัว

ซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวนั้น พยายามจะพูดคุยขอเงิน

พอไม่ได้ก็จะออกไปบอกว่าญาติตายเนี่ย
ต้องการเงินเดินทางไปไปไปหาญาติด่วน

นี่นะด้านพระธรรมกิติเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหาร
ซึ่งเป็นเจ้าคณะภาคสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโอ้หลายนั่นนะ

แล้วก็ประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนา

จากการสอบลูกศิษย์ทราบว่าผู้หญิงคนนี้

ส่วนใหญ่มาตอนกลางวันลักษณะแต่งตัวดีพูดจาภัยร้อ
ไม่มีท่าทีของคนวิกลจริตหรือว่ามืนเมาแต่อย่างใด

เข้ามาในยามวิการซึ่งไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ทางด้านตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกวรพฤษตานแก้ว

ทางพระครูประหลัดกวีวัฒน์ต้องการที่ไม่เอ่อไม่อยากให้มีใครเนี่ย
นำคลิปวงจรปิดไปเปิดเผย

ว่ามีศรีกามาหาพระในยามวิการ

จึงได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด

ทั้งพระธรรมกิติเมธี

ภายในกุฏิมีการลักลอบเล่นการพนัน

แต่เมื่อตำรวจสถานีตำรวจสามเศษเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการถูกกันแกล้ง

แปลกเท่าคุณอีกเหรอ ไปทุกวัดก็จะบอกอาทิตย์ที่แล้วก็บอกว่าญาติเสีย ว่าจะได้กล่าวแบบว่าอะไรก็แปลกๆฆ่ากันก็แปลก เขาไปตั้งแต่เขา

ใช่ก็จะไปอย่างนั้น ญาติไปเกิดแล้ว คือมันญาติเสียทุกวันเลยบ้าเปล่าไปทุกอาทิตย์ญาติเสียญาติเสียญาติเสีย มดดำจ้ะ อาจจะญาติเยอะฉัน อาจอยากจะเป็นหนุ่มกรรชัยโลกสวยบ้างไง อ่าโอเค อะช่วงหน้า ตบปากนะครับ ช่วงหน้า
แอฟหน่อยแอฟบอกไม่เคยได้ยินสงกรานไม่พร้อมหย่า
เพราะว่ายังรักแอฟอยู่แอฟไม่เคยได้
ยินนะเดี๋ยวกลับมาครับ เขาไม่ได้พูดกับแอปไงเขาพูด มาอยากมีลูกแล้วแบบว่าเสีย
นี้ทุกคนสงสัยเด็กพวกนี้เด็กสามคนนี้หาเงิน

นึงแต่อันนี้ก็ได้ความเป็นเกร็ดมณีมาหน่อย
เนี่ยพอน้องเจ้านายขึ้นเวทีนะไอ้สองคนนี้ก็เต้นรออยู่ข้าง
พ่อเป็นเจ้าของบริษัทเพลงเองนะ

มีอิทธิพลในโลกออนไลน์แล้วก็กลายเป็นดาราไปหมดแล้ว
นายหล่อหวานมากอะชอบอะ นะ

ได้ยินว่ายาเมื่อลมพัดห่วงเขาจะเอาลูกเขาเล่น
คนไหนอะ เจ้านายเหรอ ไม่รู้

ใช่ไหม จริงอายุน้อยมากนะยังไม่ได้
โตสูงอายุแบบยังไม่อะไรเพิ่งเข้ายังไม่เข้ามหาลัยเลยอะ ทั้งสามคนอะยัง ใคร

ยังรักจึงไม่พร้อมหย่า

ปัญหาความรักความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานะ
ของแอฟทักษะออนกับสงกรานเตชนรงค์

โดยสาวแอฟนะครับได้มีการยืนยันครับ
แล้วก็พร้อมมากกับการหย่า

รอแค่ฝ่ายชายยินยอมเซ็นใบหย่าเท่านั้น

หนุ่มสงกรานได้มีการออกให้สัมภาษณ์

สาวแอฟเนี่ยนะฮะก็ได้ตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้
บอกว่าที่คุณสงกรานให้สัมภาษณ์

ไม่ติดตามบ้างแต่เท่าที่ดูมา

แอฟไม่รู้จะมีความคิด

ไปฟังกันหน่อย ไปไปฟัง ว่าไม่พอ
ถึงได้ถึงได้ใช้ระยะเวลามานาน

ทั้งพยายามเข้าใจ

ค่ะก็เลยถึงบอกมาตลอดว่า

แต่ว่าถ้ามันเรียบร้อยมันก็ดี

เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะคิดใหม่ยังไงเพราะว่าทุกอย่างมัน
นี่เคยถามเขาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว

เขาบอกว่าถึงเวลาปุ๊บเขาก็สามารถให้พ่อ
เขาไม่เคยพูดอะไรถึงพ่อไม่ดี
ถึงแบบว่าหมายถึงให้รู้สึกว่าพ่อเขายังเป็นแบบเป็นพ่ออะไรอย่างนี้
คือสุดท้ายต้องบอกเลยผมต้องตบมือให้คุณแอฟจริงนะครับ
เพราะว่าเป็นคือไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลยนะ เป็นผู้หญิงที่เลิศ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอจะมีปัญหาอะไรระหว่างคุณแอฟกับคุณสงกราน
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาสองคนและเขาก็ไม่เคยเอาออกมาพูดให้ใครฟัง
ใช่ทั้งคู่นะสงการก็ไม่พูดนะ
ไม่เคยพูดในมุมไม่ดีของสงกรานไม่เคยเลยว่ามีปัญหากับเรื่องอะไรก็ตามแต่
แต่สุดท้ายสิ่งนี้คือทำให้มันเกิดความแน่นแฟนระหว่างลูกกับพ่อ
เพราะลูกเองก็จะมองว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นฮีโร่ในดวงใจแล้วก็ยังรักพ่อเสมอ
จะไม่มองพ่อในภาพเสียแล้วเจอกันเขาก็จะรักกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ระหว่างลูกกับพ่อผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
อันนี้ที่ที่เป็นข่าวนี้เพราะสงการก็ให้สัมภาษณ์ยาวอยู่เหมือนกัน
แต่เขาไม่หลุดอะไรที่ไม่ดีพอนักข่าวเจาะไปเลยเขาบอกว่าขอไม่พูด
พูดที่เป็นเรื่องส่วนตัวว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงเราทำอะไร

ตอนนี้ดารามีลูกกันเยอะเนาะแล้วก็หย่ากันเยอะแล้วก็มีปัญหากันเยอะ

ที่เห็นพ่อแม่ตัวเองแบบว่าเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เนอะ

เขาก็ไม่เคยพูดถึงทางฝ่ายผู้ชายไม่ดี

โคตรรักเลยป่าวงรักมากรักแบบลูกสะพ้ายคนนี้
ว่าผัวเมียที่เลิกกันแล้วพูดให้ร้ายกันอย่างนี้
มันแสดงว่าอ้าวโง่นี่เขาไม่ดีเอาเขาเป็นผัวทำไม
เออเนี่ยแล้วแบบว่าจะพูดอะไรถึงกันและกันให้ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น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

คือแน่ก็แฮปปี้มากเจ้าของแฮปปี้มากเดิมนางบอกว่านางไปทำมากับหมอกระเป๋า
แล้วก็แบบไม่ดีมีพังผืดก็เลยไปซ่อมไปเลาะพังผืดออกแล้วก็ใส่คู่ใหม่เข้าไป
ตอนนี้ยังต้องใช้วิศวกรรมศาสตร์พยุงอยู่เพราะว่ามันยังไม่เข้าที่
เพราะมันต้องประคองเอาไว้เหมือนนั่งร้านยังเอาลงไม่ได้
ยังต้องประคองไว้ก่อน จะเจ็บหลัง ไม่แล้วผมอยากรู้ใส่อย่างนี้ มันนอนยังไง

เวลาเดินเดินเนี่ยมันจะหน้ามันจะทิ่มไปกับพื้น
อยู่นะ เพราะบางคนตัวเล็กไปทำสี่ร้อยซีซีนี้จาก

ร่างกายเวลาฝังฝรั่งเขาฝังใช่ไหม

มันจะเหลือเป็นสองก้อนอยู่ในหลุมฝังศพตลอดเวลา
อ๋อเหรอ ครับเป็นหลายร้อยปีนะครับทำไปเลย
ช่วงหน้าคุณธันวาบอกว่าผ่านฉลุยแล้วสำหรับพ่อกรีน
กรีนนางเอกช่องเจ็ดนะ เขาเป็นแฟนกันนะ
ก็ฉันก็พูดผู้จัดการ

เดี๋ยวกลับมารู้กรีนรู้

ข่าวนี้ต้องเป็นคุณหนุ่มนะเขาเป็นเพื่อนกับคุณเวฟใช่ป่ะ
แล้วคุณบุ้งก็ท้องแล้ว

ก็นี่ไงก็แต่งงานไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ตอนนี้ติดแล้วค่ะเป็นไปตามคาดค่ะเพราะว่าคุณบุ้งก็ได้โชว์ภาพ

ใบตรวจอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ป

คือเขาใส่ไปเด็กผู้ชายสองคน
คืออันนี้เนี่ยคือเขายังไม่ได้ท้อง

งั้นก็อีกหนึ่งถึงสองอาทิตย์ถึงจะรู้ว่าติดไม่ติด เออไปเพิ่งไปใส่มานะฮะ
มันถึงต้องนั่งบนรถเข็นไง แวะมาหาป้าก้อยที
นี่นะฮะ หน้าบานกับทุกคนป้าก้อยคือคนทำให้เหรอ?
ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะก็เนี่ยแหละ

ไปทำเด็กแฝดไงเขาจะเอาเด็กแฝดไงเขาจะเอาลูกแฝด ก็คือรออีกสามอาทิตย์
ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อผิดพลาดก็น่าจะได้ลูก บอก
วิวัฒนาการมันไปไกลแล้วเดี๋ยวนี้ มีติดกง ติดกาวเข้าไป ใช่ ใช่มัน

เดี๋ยวก่อนอันนี้คือมีพ่อมีแม่แต่ว่าเขาเอาของแม่กับเชื้อพ่อมาส่ง

เอามาฝังบางคนแม่บางคนฝังไม่ได้ก็ต้องไปฝากให้คนอื่นนะ
เป็นแม่แม่รับจ้างอะไรนั่นที่มีปัญหา

ธันวาขึ้นชื่อเรื่องความห่วงลูกสาวสุดนะ

ตอนนี้หลายคนอดเป็นห่วงว่าธันวาเนี่ยที่ไปจีบ

เป็นครั้งแรกโดยทั้งสองเนี่ยได้เผยว่า

ดูเหมือนตนเป็นอีกคนในครอบครัว

คุณพ่อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะห่วงลูกสาว
เขาบอกตอนแรกก็ทราบอยู่ผมรู้สึกเกร็งนิดหน่อยนะฮะ
แล้วก็กลัวด้วยพอเวลาไปเจอเขาจริงเนี่ย
เขาเป็นคนน่ารักก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะตอนจีบกันเน
นะฮะเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนคุยเก่ง

พ่อเขาเป็นดาราเหรอพ่อกรีนเป็นดารา อ๋อแต่ ไม่ได้เป็น
สุดเลยกรีนนี่เคยประกวด เอ เอฟ มา
ก่อน ใช่ ใช่ไหมเป็นเด็ก เข้าบ้านเข้าบ้าน เอ เอฟ อ๋อเป็นแฟนเคลลี่เก่า ก็ที่บอกพ่อไม่เข้าเข้ากับพ่อไม่ได้
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่หลังคอสชนะครับ